เป็นเรื่องคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในครอบครัวเหมือนกัน
คุณผู้ชมแต่ว่าเป็นชายที่มีอาการทางประสาท
แม่ของน้องเปล่าซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องสาวของผู้ก่อเหตุ

สุดท้ายเสียชีวิตตามลูกไปหนึ่งคนครับ

เอานายคนนี้ไปดูแลเรื่องของอาการทางประสาท
แล้วก็เตรียมนำตัวไปสอบปากคำต่อไป
ก็ต้องรอให้พูดจารู้เรื่องก่อน

ถึงจะสามารถดำเนินคดีกันต่อได้ แล้วเหมือนกับว่าก่อนก่อเหตุก็ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังไป
ยี่สิบกว่าขวดแล้วก็ซัดเบียร์เข้าไปด้วย
อาจจะอาการกำเริบเพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้รับยา
ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่นายกรอบกู้ศรีฐานหรือว่า
โหน่งนะโหน่งเนี่ยอายุสามสิบสองมีศักดิ์เป็นลุงของปอนนะใช้ค้อนปอนเนี่ย ทุบหลานชาย
อภัยชื่อน้องเป่านะฮะหลานชายวัยห้าขวบชื่อน้องเป่า
เด็กชายรัชตะโตล่ำทุบหลานตัวเองจนเสียชีวิต
ขณะที่แม่ของหลานมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของนายโหน่ง
คือนางสาวจิราพรก็เข้าไปช่วย
รับลูกชายที่กำลังนั่งเล่นในบ้านของในโหน่งติดกัน
ก็ถูกโหน่งทำร้ายร่างกายอาการสาหัสไปด้วยครับในขณะนั้น
นอกจากนี้แม่ของนายโหน่งซึ่งมีศักดิ์เป็นยายของเปล่าเอง

สุดท้ายเนี่ยแม่ของโหน่งเองก็ถูกโหน่งทำร้ายจนบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้คุณผู้ชมฟัง
มันเกิดช่วงกลางดึกของวันที่๒๖กันยายน

ล่าสุดแม่ของน้องเป่า

พร้อมกับลูกชายทั้งคู่ตั้งศพคู่กันเลยที่บ้าน
อยู่ที่บ้านท่าเกษมอำเภอมันจาคิรีที่ขอนแก่น
ท่ามกลางบรรยากาศก็หดหูนะฮะหลายคนก็โศกเศร้าเสียใจ
บรรดาทั้งเพื่อนบ้านทั้งญาติต่าง
นางทองกองกุลอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นแม่ของคุณกวาง
แล้วก็เป็นยายของเป่าเนี่ยบอกว่าตอนนี้ญาติญาติยังทำใจไม่ได้
แล้วก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อีกทั้งคนที่ทำร้ายทั้งแม่ลูกเสียชีวิตเอง
ก็เป็นลุงแล้วก็เป็นญาติกันนี่เองนี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหนนะ
โดยลูกสาวเลิกรากับสามีตั้งแต่หลานคือเป่าอายุเพียงหนึ่งเดือน
ก็มาอาศัยอยู่กับตนเองแล้วก็ยายที่ป่วย
ลูกสาวทำงานที่ร้านกาแฟชื่อดังร้านหนึ่งเลี้ยงคนในครอบครัวเพียงลำพัง
อย่างไรก็ตามนะฮะญาติญาติก็ได้โหสิกรรมให้กับโหน่งแล้ว
ส่วนเรื่องของคดีก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แล้วก็จะมีการทำพิธีชาปนกิจศพทั้งลูกแล้วก็หลานในวันพรุ่งนี้นะครับ
ช็อกเพราะว่ากับหลานน้อย แม่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กกับแม่มันเนี่ย แม่อยู่กับกันสองคนอยู่ตั้งเนี่ยเนี่ยมีมีน้ำกันสามคน
วันนี้ก็ ตายทั้งสองแล้วก็สิมีเหลือซ้ำนี้

เพราะว่าเพราะว่ามันบ่ทันว่ามันบ่มีแนวมันมัน
มันไห้บ่ออกเนี่ยแม่ล่ะไห้บ่ออกความรู้สึกนี่มาบ่มีแนวเปรียบเทียบขนาดเจ้าของเจ็บบ่ฮู้ว่าเจ้าของเจ็บ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทเพิ่มนาคำรองผู้กำกับการสอบสวนสพมันจาคิรี
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจนำตัวนายกรอบกู้หรือว่าในโหน่งเนี่ยนะครับ
ผู้ต้องหานี่แหละไปดูแลอยู่ในการดูแลของแพทย์โรงพยาบาลจิตเวชราชนครินทร์ขอนแก่น
เนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยก็ยังไม่สื่อสารอะไรได้เลย
ให้การไม่รู้เรื่องมีปัญหาทางระบบประสาทซึ่งเป็นผลจากยาเสพติด
หากผู้ต้องหามีอาการปกติแล้วก็จะนำตัวไปสอบปากคำต่อไป
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็สอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ครบทั้งหมดแล้ว
ค่ะตอนถูกจับก็นั่งหน้านิ่งไม่พูดไม่จา

รักษาอาการสุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ดี
จะอ้างว่าป่วยเป็นโรคจิตโรคประสาทอะไรอย่างนี้มันไม่ได้อยู่แล้ว